ดึกที่ผ่านมาค่ะเกิดในหมู่บ้านหมู่บ้านวรารมถนนบางบอนนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยค่ะเมื่อคืนเลยตำรวจสนบางบอนก็ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ในหมู่บ้านวรารมที่ถนนบางบอนสี่ก็ประสานกับรถดับเพลิงจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบางขุนเทียน
อยู่บนเนื้อที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตารางวา อยู่ในหมู่บ้านวราลม
แล้วก็เพลิงได้ลุกไหม้อย่างหนัก
เพราะว่าภายในโกดังก็มีพวกอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในงานแสดงสินค้า
แท่นเวทีฉากไม้พวกนี้ค่ะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการที่จะควบคุมเพลิงประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ
แล้วตัวโกดังมันก็ถล่มลงมาสินค้าที่อยู่ข้างในเสียหายหมดเลยนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิต
ความเสียหายก็ประเมินเอาไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาท

ตำรวจจะมีการประสานกับกองพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบหาสาเหตุ
แล้วก็ติดตามตัวเจ้าของโกดังมาสอบปากคำเพิ่มเติมต่อนะคะ